สลดเหตุหนึ่งนะคะเป็นคดีอาชญากรรมค่ะที่จังหวัดนนทบุรี

เมื่อรอปภหนุ่มอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้น
ใช้มีดกระหน่ำแทงอดีตแฟนสาวของตัวเอง

หลังจากเห็นว่าอดีตแฟนสาวคนนี้
ไปนั่งอยู่กับเป็นเหมือนเพื่อนผู้ชาย

คุณผู้ชมคะจนสุดท้ายหญิงสาวเสียชีวิต

กล้องวงจรปิดจากร้านซักผ้าฝั่งตรงข้ามร้านสะดวกซื้อ
ในหมู่บ้านลานทองอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
บันทึกภาพขณะที่นางสาวน้ำพรมศรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ผู้เสียชีวิตนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่หน้าร้านรวมสามคน
ก่อนจะเดินทางออกจากร้านไปฝั่งทางเข้าออกหมู่บ้าน
จากนั้นนายวีรศักดิ์มีชัยอายุสิบเก้าปี
อดีตแฟนนุ่มที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เดินมาจากฝั่งบริษัทเพื่อพูดคุยอะไรบางอย่าง

แล้วทั้งคู่ก็เดินย้อนกลับไปหน้าบริษัท
ก่อนที่นายวีรศักดิ์จะใช้มีดแทงนางสาวน้ำจนเสียชีวิต

หลังเกิดเหตุอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ช่วยกันปั๊มหัวใจนางสาวน้ำที่นอนหมดสติอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ตามร่างกายมีบาดแผลถูกแทงด้านหลังและหน้าอกรวมเจ็ดแผล
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจอยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง
แต่สุดท้ายก็ไม่อาจยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ส่วนนายวีรศักดิ์คนก่อเหตุยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
สารภาพว่าเคยคบหากับผู้เสียชีวิตมาก่อน
แต่มีปัญหาทะเลาะกันจนแยกกันอยู่
ยอมรับว่าตนเองเป็นคนหึงหวง

อยู่กับชายคนหนึ่งที่เคยมีเรื่องกับตนเองมาก่อน
ว่าถ้าเลิกกันไปจะไปไหนก็จะไปทำอะไรก็ทำแต่ว่าอย่ามาทำให้เห็นต่อหน้า อืม แล้วเมื่อกี้คือ
ผมโทรไปหาเขาบอกว่าพอกูไม่ต้องการโทรมาทำอะไรผมก็เลย มันก็เลยอารมณ์มันไปแล้วพี่ มารู้อีกทีเราก็ทำเขาไปแล้วอะ อารมณ์มาแล้วอารมณ์มาแล้ว

ตำรวจคุมตัวนายวิทยาศักดิ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
และส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เจ้าของร้านขายอาหารตรงข้ามร้านสะดวกซื้อ
บอกว่าผู้เสียชีวิตลาออกจากงานมาประมาณปีกว่าแล้ว
เพราะแฟนนุ่มตามหึงหวง หลังเกิดเหตุก็รู้สึกตกใจอย่างมาก พี่ก็ตกใจนะว่าทำไมผู้ชายถึง โหดร้ายเกินเราเป็นผู้หญิงอะ
หวงก็แค่ตบตีธรรมดาทำไมต้องแทงกันต้องเจ็ดแปดแผล ตอนนี้ผู้หญิงน่าจะผู้หญิงล้มอะแล้วเขาก็กระทืบซ้ำมีดอะปักอยู่ใช่ครับน้องเล่าให้ฟังว่ามีดอะปักอยู่ถ้าไม่โดนถ้าไม่ล้มนะก็น่าจะไม่ตายนี่ผู้หญิงล้มแล้วก็โดนโดนซ้ำอะค่ะก็เลย
ครอบครัวนำร่างไร้วิญญาณของนางสาวน้ำ
ทำพิธีทางศาสนาที่มัศยิตย่านหนองจอกอย่างเรียบง่าย

จากนี้ขอให้เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย

แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และเตรียมส่งฝากขังต่อสารในวันพรุ่งนี้

เนติชาวคงแก้วไทยรัฐทีวีรายงาน